คุณผู้ชมครับมาดูคดีหวยสามสิบล้าน
จำกันได้ไหมฮะคดีหวยสามสิบล้านมันมีสองคดีใหญ่
ก็คือคดีของครูปีชากับหมวดจรูนนั้นหนึ่งคดีนะครับ

ก็คือคดีที่เราเรียกว่าเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดที่อุดร
ป้าติ้นป้าติ๋วป้าดาเป็นอีกหนึ่งคดี
วันนี้สารอาญาถนนรัชดาพิเศษนัดฟังคำพิพากษาในคดีที่
ป้าติ้นหรือว่านางเรวดีหาแก้ว
ตกเป็นจำเลยในความผิดฐานแจ้งความเท็จ
กันแกล้งให้ผู้อื่นรับโทษทางอาญา
ในคดีหวย สามสิบ ล้านที่คำชโนธอุดร
โดยป้าติ้นกล่าวหาว่านางจรูนเฮศหรือว่าป้าติ๋ว
ซึ่งก็เป็นเพื่อนกันนะนะแล้วก็นางสุดารัฐน้อยนิดหรือว่าป้าดาเนี่ย
บอกว่าสองคนนี้ยักยอกลอตเตอรี่รางวัลที่๑
เลข สาม เก้า สอง เจ็ด แปด ห้า จำนวน ห้า ใบ งวดวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อย
มูลค่า สามสิบ ล้านบาทไปแล้วเอาไปขึ้นรางวัล
โดยป้าติ้นอ้างว่าได้ร่วมกันซื้อขณะไปทำบุญ
ที่คำชโนธจังหวัดอุดรธานี
แต่เรื่องนี้นะครับตำรวจก็พยายามที่จะพิสูจน์หลักฐานทั้งหมด
ตรวจสอบแล้วก็พบว่าจริงแล้วไม่มีใคร
สลากกินแบ่งรัฐบาลหมายเลขดังกล่าว
ไปขึ้นเงินรางวัลเลยแม้แต่คนเดียว
ขณะที่ก่อนหน้านี้นะครับป้าติ้นก็ยังไปแจ้งความเอาผิดกับป้าดา
ที่สนประเวทในลักษณะเดียวกันแบบนี้
โดยอ้างว่าถูกหวย สามสิบ ล้าน สองปีซ้อน
คืองวดวันที่ หนึ่ง เมษายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และปี สองพันห้า
ซึ่งตำรวจก็เลยเชื่อว่าเรื่องดังกล่าวน่าจะเป็นกรณี
ที่ป้าติ้นเนี่ยนะครับ กันแกล้งนะฮะ
โดยสารมีคำสั่งให้จำคุกป้าติ้นนางเรวดี
ข้อหาแจ้งความเท็จแล้วนะครับใส่ความให้ผู้อื่นได้รับโทษ
ก็ให้จำคุกเป็นเวลา หนึ่ง ปี หก เดือน
โดยป้าติ้นเองรับสาภาพให้การเป็นประโยชน์
ก็ลดโทษให้หนึ่งในสามเหลือจำคุกสิบสองเดือน

ส่วนป้าติ๋วซึ่งเป็นอดีตเพื่อนของป้าติ้น
แล้วก็เป็นผู้ที่ถูกกล่าวหาว่ายักยอกลอตเตอรี่
บอกว่าตอนนี้ป้ารู้สึกโล่งใจแล้ว

หาว่าป้าขโมยลอตเตอรี่ไปขึ้นเงิน

ป้าไม่เคยเอาลอตเตอรี่ใดไปขึ้นเงิน๓๐ล้านเลย

นะครับก็ถือว่าจบไปหนึ่งคดีนะครับ

เรื่องของการจะนำเงิน ยี่สิบห้า ล้านกว่าบาทออกมาใช้ได้อย่างไรนะครับ